บรมกษัตยาธิราชเป็นนิทัศกาลที่จัดขึ้นนะคะ
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ปีนี้สามหน่วยงานได้ร่วมกันจัดงานขึ้นอีกครั้งค่ะ
ที่วังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน

พระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏและพระบรมวงศ์
ครั้งยังทรงพระเยาว์ขณะประทับอยู่ณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวล
เป็นภาพแห่งความทรงจำที่นำมาประดับอยู่ในนิทัศกาล
บรมกษัตริยาธิราชที่จัดขึ้นณศาลาราชประชาสมาคม
วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โดยมูลนิธิสมเด็จพระพันวศาอายิกาเจ้า กระทรวงวัฒนธรรม และททท.
ร่วมสนับสนุนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ
เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราชตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์
ในอดีตวังไกลกังวลเป็นที่ประทับแปรพระราชฐาน
ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรครั้งแรก
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพัน
หลังมีพระราชพิธีราชาพิเศษสมรสและเป็นพระราชฐาน
เสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับเป็นแห่งสุดท้ายในพระชนชีพ
ที่นี่เนี่ยเรารวบรวมตั้งแต่ ประสูติ จนสวรรคต ในทุกๆด้านที่สามารถที่จะเอานำมา
เผยแพร่ได้เนี่ย ให้ ทุกๆท่านได้มาชม
รวมทั้งคำสอนของท่านพระบรมราโชวาทที่สำคัญ
สำคัญอย่างเช่นโครงการทฤษฎีใหม่โครงการแก้มลิงขัดทุนคือกำไร
ตอนที่ท่านสูญเสีย สมเด็จพระศรี
ท่านก็สอนให้ทุกคนมีสติ
คะ
ต่างเหล่านี้คือสิ่งที่ อย่างคนไทยเรียกท่านว่าพ่อ
นี่ก็คือสิ่งที่พ่อฝากไว้ให้กับลูกๆของท่าน ได้นำไปปฏิบัติตามนะคะ
ให้ดูท่านเป็นตัวอย่าง แล้วทำตามที่ท่านสอน
เรารักท่านขอให้นำสิ่งที่ได้ ทั้งหมดที่มีที่เนี่ย
เอาไปเป็นตัวอย่างแล้วปฏิบัติตามท่าน
การจัดนิทัศกาลบรมกษัตริยาธิราชในเขตวังไกลกังวล
จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว
ได้เดินทางไปเที่ยวเมืองหัวหินมากขึ้น
พร้อมกับได้ทราบซึ้งกับเรื่องราวของพระมหากษัตริย์
ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย
คนไทยโดยรวมแล้วเนี่ยน่าจะต้องได้มาชมนิทรรศการอันนี้นะครับ
ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ของหัวหินอยู่แล้ว
หรือว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมาจากนอกพื้นที่นะครับ
คือได้รับประโยชน์มากนะครับได้รับความรู้มากน่าสนใจ
นอกจากจะมีภาพถ่ายต่างแล้วเนี่ย
ยังมีเกร็ดความรู้ต่างๆซึ่งหลายคนไม่ทราบมาก่อนนะครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยหัวหินก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ
การที่มีนิทัศกาลนี้เกิดขึ้นมามาจัดตรงนี้เนี่ย
ผมถือว่าเป็นการสร้างจุดสนใจอีกจุดหนึ่งนะครับ
จัดตั้งหนึ่งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้านักท่องเที่ยวมาหัวหินในช่วงนี้ก็จะได้มาชมแน่นอน
นิทัศกาลแบ่งออกเป็นสี่ภาค
ภาคแรก ประถมนิวาสราชสถิต
แสดงพระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่เก้า

จำลองภาพโฮโลแกรมสามมิติของรถเข็นที่ทรงใช้
และของเล่นเด็กจากชาวจีนหาบสินค้า
สมเด็จพระพันวศาพระราชทานให้
ภาคที่สอง พิพิธราชกรณี
แสดงพระราชกรณียกิจนานับประการ
ส่วนภาคที่สาม ราชสดุดีสรรพสากล
ที่ชาวไทยและชาวต่างชาติต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และภาคสุดท้าย มหาภูมิพลปรมานุศาสตร์
แสดงพระราชดำรัฐพระบรมราโชวาท
ที่พระราชทานไว้ให้แก่ประสบนิกรชาวไทย
พอเรามาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะบอกลูกหลานหรือชาวบ้าน
มาขึ้นมาดูกันนิทรศการของท่านนะ
ครั้งหนึ่งที่จะเปิดให้เราทราบว่าท่านมีอะไรบ้าง
อยากให้มีไปเรื่อยเนอะเราจะได้รู้รู้ถึงประวัติของท่าน
สำหรับนิทัศกาลบรมกษัตริยาธิราช
เปิดอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
และให้ประชาชนเข้าชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา
ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน